คุณผู้ชมฮะแต่ก่อนอื่นเรามาดูคลิประทึกนี้กันก่อนเลยนะครับ
รถจักรยานยนต์คันหนึ่งขับมา
แล้วอยู่ดีก็ฉลับเข้ามาชนรถเก๋งที่จอดอยู่ข้างทาง
แล้วคุณผู้ชมคนขับรถจักรยานยนต์นะฮะ
โอ้โหกระเด็นจากรถมุดไปอยู่ใต้ท้องรถเก๋งเลยนะครับ
รอดไม่รอดให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้กันนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชม จังหวะนี้แหละฮะ
นี่เขาเหมือนหลบรถเก๋งหลบได้นะแต่มาชนรถกระบะสีขาวคันนี้
แล้วคุณผู้ชมดูแทบไม่ทันใช่ไหมฮะ
ว่าคนขับรถจักรยานยนต์หายไปไหนแล้วคุณ
ไปอยู่ใต้ท้องรถกระบะแล้ว

ถามว่ารอดไม่รอดจากเหตุการณ์นี้เดี๋ยวดูนะฮะ
ว่าคนขี่รถจักรยานยนต์จะสามารถออกมาได้อย่างปลอดภัยหรือไม่
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้วันที่หนึ่งพฤษภาคม
ช่วงเวลาประมาณตีห้ายี่สิบสองนาทีเห็นกันชัดเจนแล้ว
และทีนี้คนใส่เสื้อกล้ามสีน้ำเงินคือใคร
พ่อค้าร้านปลาท่องโกที่อยู่แถวนั้นตกใจวิ่งข้ามถนนเข้ามาดูเหตุการณ์
นี่วิ่งมาแล้วนะทำยังไงดีนะฮะเอ๊ะคนไปไหน เดี๋ยวคุณดูนี่คนเนี่ย ใช่
คนขี่รถจักรยานยนต์ค่อยมุดออกมาจากใต้ท้องรถกระบะ
เห็นไหมคะบางสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่นี่แหละค่ะคุณ
ออกมาได้แสดงว่ารอดชีวิตปฏิหารเหมือนกันนะคุณนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนศรีจันทร์เขตเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ
ทีนี้ฮะคนที่เป็นเจ้าของร้านปลาท่องโกก็คือพี่สุพิเชษพุทธเทศอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ
พี่เนี่ยเขาเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังถึงเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นนะครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นกำลังเปิดร้านเพราะมันตีห้ากว่าแล้วนะฮะเช้ามืดกว่าแล้วนะฮะ
ทีนี้ได้ยินเสียงรถชนกันดังสนั่นเลยเห็นแล้วล่ะรถจักรยานยนต์เนี่ย
ฉลับรถเก๋งแล้วก็พุ่งชนรถกระบะนะครับเขารีบวิ่งข้ามถนนมาดูเลย
ปรากฏว่าเห็นนะคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นชายสวมหมวกกันน็อกนะฮะ กระเด็นแล้วก็มุดอยู่ใต้ท้องรถกระบะ เขาก็พยายามจะช่วยนะเรียกแล้วนะ ได้ยินเสียงตอบกลับ คุณได้ยินเสียงตอบกลับของผู้ชายคนนี้และผู้ชาย อืม
คนนี้ก็มุดออกมาจากใต้ท้องรถกระบะแล้วก็มาบอกให้ผมเนี่ยช่วยยกรถจักรยานยนต์ให้เขาหน่อยนะครับ
ทีนี้ถามว่าเขาเมาไหมคนขี่รถจักรยานยนต์เมาไหม
พี่ที่ขายปลาท่องโกบอกไม่รู้นะแต่เขาพูดจารู้เรื่อง
ส่วนเรื่องของอาการบาดเจ็บไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เขาลุกมาเองได้พูดคุยได้แสดงว่าไม่เจ็บมากนัก
ผมก็ได้แต่ช่วยในการที่จะยกรถจักรยานยนต์ของเขาให้
หลังจากยกรถให้แล้วเนี่ยเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปโดยไม่รอรถพยาบาลเลยนะฮะ
ผมพยายามสะกิดเขาอะครับว่าเขาได้สติอะไรไหม
พอดีเขาก็ได้สติเขาลุกขึ้นได้
เขาก็บอกให้ผมพี่พี่ยกมอไซค์ขึ้นให้ผมหน่อย ช่วยผมหน่อยนะครับ
ผมก็ยกมอไซค์ขึ้นแล้วน้องเดี๋ยวพี่รถเรียกรถพยาบาลอยู่
อย่าเข้าไปไหน อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
น้องเป็นอะไรบ้างพี่ผมไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร

ดูลักษณะเป็นเมาหรือว่ายังไงไหมคะ?
ล้ายกับแกผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
แกก็ พูดแกก็ตอบ
ครับ

พี่สุพิเชษพ่อค้าปาโกเนี่ยแกบอกว่าตอนนั้นนะ
แกวิ่งมาเนี่ยแกก็ตะโกนบอกภรรยาให้โทรแจ้งตำรวจแล้วโทรเรียกกู้ภัยหน่อย
แต่ทีนี้ฮะกู้ภัยยังไม่ทันมาแล้วครับ
คนขี่รถจักรยานยนต์ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแล้วคุณนะ
เหตุการณ์นี้ก็มีรถสองคันได้รับความเสียหาย
ก็คือรถเก๋งคันสีดำที่ถูกเฉียวชน

แล้วก็รถกระบะคันสีขาวถูกชนด้านข้างจนเป็นรอยยุบนะครับ
แล้วก็เจ้าของรถทั้งสองคันก็แจ้งความไว้ที่สพเมืองขอนแก่น
เพื่อให้คนขี่รถจักรยานยนต์มาแสดงตัวรับผิดชอบหน่อยนะครับ

เมียของพี่ร้านปาโกเขาก็เดินมาบอก
น้องน้องไม่รอรถพยาบาลเหรอน้องบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า
แต่สุดท้ายคนขี่รถจักรยานยนต์ก็ขี่ออกไปเลยนะฮะ